เรื่องของคมกระสุนที่ฆ่าชีวิตนักเรียน
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่จริง
แล้วก็มีเหตุที่ทำให้นักเรียนมหกเสียชีวิตถึงสามคน ใช่ฮะ
หลังจากล่าสุดสามารถจับตัวมือปืนได้แล้วหรือว่าในต้อย
ทีนี้ตำรวจเนี่ยก็นำตัวเขาไปคุมขัง
แล้วปรากฏว่าเขาเกิดอาการคลุ้มคลั่งอีกค่ะคุณ
ไปทำร้ายผู้ต้องขังด้วยกันในห้องเดียวกัน
จับหัวเขาโขกพื้นจนเลือดอาบค่ะ ครับ

เนี่ยผู้ต้องหามือยิงสามศพนักเรียนนะคะ

ใช่ค่ะหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปตามจับตัวเขาได้นะคะ
คือเจ้าตัวก็ไม่ได้มีอาการสลดอะไรเลย
ตำรวจก็เอาไปคุมขังอยู่ที่ห้องขัง

ไปทำร้ายผู้ต้องหาที่อยู่ในห้องขังด้วยกัน

เอาไม้งามเข้าไประงับเหตุคุณผู้ชม

ปรากฏโอ้โหผู้ต้องหาไปทำร้ายคนอื่นอีกนะฮะ
และบริเวณพื้นห้องควบคุมเนี่ยตรงนี้นะคะ

เพราะอะไรก็ในต้อยเขาไปจับตัวผู้ต้องขังด้วยกัน

เอาไม้งามไปแยกตัวออกมา
และเอาตัวในต้อยเนี่ยไปแยกขังเดี่ยวนะคะ

เจ้าตัวอยู่ห้องขังเดี่ยวนะนะคะ
ทีนี้พนักงานสอบสวนก็เลยเตรียมสอบปากคำต่อในวันนี้
แล้วก็จะไม่นำตัวในต้อยไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะ

เพราะเกรงว่าอาจจะถูกรุมประชาธรรมได้
เลยมีการขออนุมัติศาลกระบี่ฝากขังในวันพรุ่งนี้

เรื่องของครอบครัวภรรยาเขานี่แหละค่ะ
ก็มาเยี่ยมสามีนะคะตั้งแต่ช่วงเช้า
นำเอาทั้งอาหารน้ำดื่มแล้วก็ของใช้ส่วนตัวมามอบให้

ทีนี้ก็มีสื่อมวลชนที่เขาปักหลักอยู่ตรงนั้น
พยายามที่จะเข้าไปสัมภาษณ์เธอไปสอบถามเธอ
แต่เธอเนี่ยเดินหลบเลี่ยงหนีตลอดเลย

คือสื่อมวลชนเนี่ยพยายามถามประเด็นเกี่ยวกับเรื่องที่สามีเธอยิงปืนในบ้านด้วยเนี่ย
คือยิงไปทำไมเป็นการระบายความโกรธหรืออะไร
แล้วก็ตัวภรรยาเธอมีอาการหงุดหงิดนะคะ
และตอบสั้นกับผู้สื่อข่าวว่าไม่พูดไม่อยากพูดแล้ว
เดินหนีสื่อเข้าห้องน้ำแต่คุณความที่เธอรีบ
นะคงอยากจะเดินหนีสื่อกลายเป็นไปเข้าห้องน้ำผิดเข้าห้องน้ำผู้ชาย
นักข่าวก็เลยบอกพี่พี่นี่ห้องน้ำชายเธอก็เลยเดินกลับออกมา
นี่ก็น่าจะเป็นข้าวของที่เอามามอบให้สามีนะคะ

ครับ แล้วก็รีบขึ้นรถกระบะของตัวเองที่จอดอยู่ด้านนอกสภ.เขาพนมออกไปเลยค่ะ